แบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชมท่านไหนเป็นเอฟซี
ถูกต้องลูกชายสุดหล่อของคุณแม่ลูกดิว
แล้วบอกเลยว่าตอนนี้ความหล่อความหน้าตาดีของน้อง

ร่วมงานกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตามากันแบบยกครอบครัวนะคะ คุณแม่เนี่ยเขาทำแบรนด์เอง และพรีเซนเตอร์จะเป็นใครล่ะจ๊ะ ถ้าไม่ใช่ลูกชายสุดหล่อจริงไหม บอกเลยว่าในรูปในคใช่ค่ะ
บรรเทิงแทรร่าของเราไปเจอตัวจริงมาน่ารักน่าฟัดยิ่งกว่าค่ะเรียกว่าออร่าความหล่อพุ่งแรงตั้งแต่เล็กแต่น้อยจริงจริง
ที่สำคัญคุณแม่ลูกดิวอริสราเขาเมาส์ให้ฟังว่าตอนไปถ่ายโฆษณาเนี่ยนะลูกชายเนี่ยโอ้โห
มืออาชีพมากถ่ายหกโมงเช้าย่านหกโมงเย็น
คือเป็นเด็กคนอื่นเขางองไม่ร้องสักแอะใช่ ไม่มีวอไม่มีแวร์
ไม่มีงอไม่มีแงใดทั้งสิ้นสแตนอินก็ไม่ใช้แม่ดิวเนี่ยถึงขั้นบอกว่า
ลูกเนี่ยทำงานเก่งกว่าแม่ซะอีกจ้า ส่วนคุณแม่ลูกดิวนะคะมารอบนี้สวยฉ่ำตามสไตล์
และหุ่นคุณแม่เนี่ยก็กลับเข้าที่เซ็กซี่ไม่แพ้เวอร์ชันเดิมแล้วนะ
เห็นความน่ารักของบ้านนี้แบบนี้อดไม่ได้ที่จะลุ้นเนาะว่าเขาจะมีน้องสาวให้น้องไซรัสหรือเปล่า
เพราะดูเหมือนว่าคุณสามีของสาวดิวอยากมีลูกสาวสุดพวกเราก็อยากเห็นนะคะ
ค่ะ We'll see. Do you want more baby? We'll see. We'll see. เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอดูอะไรประมาณนี้ว่าจะเป็นยังไง ก็ก็ โอเคไหม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็เดี๋ยวรอดูค่ะ Did you plan for the baby? Like how many baby that you want?
ก็ก็ค่อยค่อยเป็นพอชาติไปก็เดี๋ยวรอดูค่ะ

อยากได้ลูกสาวมา โอ้ย

นี่คือจะบอกว่าหล่อได้พ่อก็ใช่

ต็มแล้วด้วยความเครื่องหน้าคือไม่แปลกใจเลย
ที่คุณแม่ลูกดิวเขาจะเลือกลูกตัวเอง